สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สดค่ะ อุ้ยเธอสดนะวันนี้นะใหม่ฮะ
ให้เยอะ กลับมาเจอกันอย่างนี้วันจันทร์นะฮะ วันนี้ก็ ตอนสองโมงพี่หนุ่มไม่ไหวจริงๆ อืม
ก็แบบยังต้องให้เขาพักผ่อนอีกแป๊บหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวเขาคงจะกลับมาดำเนินรายการตามปกติ
ต้องไปหาหมอหมอก็ให้กายภาพ อืมก็ตอนเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะทุกวันทุกวันตอนเย็นช่วงนี้ก็ประมาณ สามสี่ วันไปก่อน ก็พี่หนุ่มว่าวันพุธน่าจะไหว ค่ะ อืม นะฮะ ใช่ไหม
ว่ากันไปนะคะมาดูเรื่องนี้กันเลยเรื่องของพระมหาสมปองที่แบบว่ามีคนพูดถึงกัน
อย่างมากทีเดียวในช่วงสองวันที่ผ่านมานะคะเรียกว่าขึ้นเป็นแบบว่าเทรนด์ทวิตเตอร์
มีแฮชแท็กเซฟพระมหาสมปองด้วยเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราต้องไล่เลี่ยงกันไป
เกิดจากเมื่อวันที่เก้าตุลาคมค่ะเมื่อคืนวันที่เก้าเนี่ยนะคะก็จะมีการไลฟ์สด
จากพระมหาสมปองพระมหาภัยวันแล้วก็พระมหานพัฒน์อีกคนหนึ่งนะคะนพันธ์
ท่านก็มีการในระหว่างพูดคุยมีการไลฟ์ไปหัวข้อก็ชื่อว่าพศภัยวันขิงมาขิงกลับ
ในช่วงหนึ่งของการไลฟ์เนี่ยค่ะ ท่านพระมหาสมปองท่านก็มีแบบว่าอาจจะคนอ่อนแอแล้วผมไม่รู้ผมเป็น คนเก็บ
ที่ป่วยติดเตียงอยู่จนถึงขั้นแบบว่าเสียงสั่นเคลือเลยทีเดียวนะคะก็เลยกลายเป็นว่าเกิดแฮชแท็กที่บอกไป save พระมหาส
ตเตอร์กันเลยทีเดียว พระมหาสมปองท่านก็เปิดเผยถึงกรณีดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะ
บอกว่ามีแรงกดดันจากหน่วยงานทางพระพุทธศาสนาในการจับตาการทำงาน
แต่ก็ยืนยันว่ายังไม่มีหนังสือมา แล้วก็ยังไม่มีสายตรงมาว่าจะจับศึก
กำลังใจพระอาจารย์นะครับ ผม นะคะเพียงแต่ว่ามีการบอกกล่าวมาทางรักษาการเจ้าอาวาส ใจพระอาจารย์ครับ
สร้อยทองให้อาตมาทำหน้าที่ของตัวเองไปตามเดิม ตอนนี้เนี่ยไม่ได้หมด กำลังใจในการทำหน้าที่ มึงต้องดูดิ
แต่ย้ำตลอดว่าเวลาพระผู้ใหญ่เตือนอะไรก็ทำตามช่วงนี้เนี่ยก็ระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
จะทำอะไรก็ต้องถามเลขาหรือว่าหน่วยงานที่คอยดูแลก่อนส่วนโยมแม่ที่อายุมากแล้วเนี่ยพอเห็นข่าว
ก็จะมีความกังวลแต่ก็มีการพูดคุยกันแล้วว่าคงไม่ถึงขั้นโดนจับศึก
เพราะว่าตัว พี่สาว ของพระมหา สมปองเองท่านก็มี การแบบว่า โทร ไป สอบถามเหมือนกันว่าจะถูก จับสึกจริงไหม อะนะคะ ก็เป็นหนึ่งในกำลังของของพุทธ ศาสนาไม่ใช่หรือวะคุณ ให้ผม เรียนผมก็เรียนผมยังไม่รู้อนาคตผมด้วยซ้ำมันเรียนบาลีไปทำ
ท่านก็เลยบอกว่าแต่ถ้าถ้าโดนจับศึกขึ้นมาจริงเนี่ยอาตมาก็อาจจะไปเป็นนักฟุตบอลหรือไม่ก็เป็นนักข่าว
เพราะว่าชอบพูดชอบถามหากสำนักพุทธมาแนะนำหรือชี้แนะอะไร
อาตมาก็จะน้อมรับ แล้วก็อยากฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาสนับสนุนและช่วยกันผลักดันดีกว่ามานั่งจับผิด
มาจ้องจับผิดกันแบบนี้นะคะ ทางด้านนายสิบบวรแก้วงามรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ออกมาบอกบอกว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ย
สำนักงานพระพุทธศาสนายังไม่มีข้อมูลท่านว่าอย่างนั้นนะคะ ผู้ที่รู้ดีที่สุดก็คือตัวท่านพระมหาสมปองและผู้ที่จะสึกพระมหาสมปองได้
ก็ต้องเป็นเจ้าคณะผู้ปกครองโดยตรงก็คือเจ้าอาวาสวัดสร้อยทองเท่านั้น ขณะเดียวกัน
นายศรีสุวรรณจันยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย อันนี้ก็มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ
ระบุข้อความบอกว่าพศร่ำไห้ถูกจ้องจับศึกจนป่านชะนี้ยังไม่รู้อีกหรือว่าผิดอะไร
รู้จักภาษิตภาษาลาตินทางกฎหมายไหมว่ากรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา
ซึ่งวันนี้ในระหว่างที่รายการโหนกระแสมีการพูดคุยก็มีการแบบว่า
แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ต้องจับศึกแสดงว่าก็ต้องเป็นความผิด
แต่ก็ยังไม่มีการจับศึกนี่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
คือถ้าเกิดมูลความผิดของการจับศึกมันก็ต้องค่อนข้างโทษค่อนข้างรุนแรง
ถูกไหมคะเพราะว่าถ้าเกิดผิดศีลผิดอะไรตามกฎต่างต่างก็สามารถอ่า
เขาเรียกว่าปรงอาบัติได้

พี่นุ้ยเชิญยิ้มเขาออกมาโพสต์รูปภาพพระมหาสมปองแล้วก็พระมหาภัยวันเนี่ยนะฮะ
พร้อมเขียนแคปชั่นกำลังใจว่าไม่มีใครยอมรับสิ่งใหม่อย่างง่ายดายหรอก
แต่เจ้าจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
ให้พระมหาสมปองปุตโตนะฮะ
ก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจกันเยอะ
บางคนอย่างวันนั้นเห็นไทยรัฐทอล์กของไทยรัฐเนี่ยเขาไปสัมภาษณ์ท่านท่านหนึ่ง
เขาก็พูดดีนะเขาบอกว่าเราอย่าเอาพระพุทธศาสนามาดอง
วันนี้คือคำว่าดองเนี่ยดองอาจจะใช้กับพวกผักดองผลไม้ดอง

เขาบอกว่าพุทธศาสนาเนี่ยบางทีเนี่ย

วันนี้คือการเทศแบบใหม่เป็นยังไงอะไรยังไง

ถูกนะว่าเอาใบลานมานั่งเปิดกันเนี่ย

แต่ก็ต้องมีอยู่ในกรอบพอสมควร
ล่าสุดปารีนาไกรคุบก็มาร่วมเรื่องนี้แล้วเหรอ

เดี๋ยวขอดูเฟซบุ๊คปารีนาไกรคุบหน่อย

เพราะเห็นบอกว่ามีพูดสั้นแต่เจ็บมาก
ปรินาว่านี่
ก็แบบว่ามันมันเป็นมองต่างมุมกัน

ก็รู้สึกว่าสิ่งที่ท่านออกมาไลฟ์เนี่ย
มีการพูดคุยแต่บางจุดก็อาจจะมีกรณีที่บอกอ่าไม่สำรวมหรือเปล่า
แต่ท่านพระมหาสมปองท่านก็พูดเองว่าท่านมีการแบบปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ใครเตือนอะไรมา
ท่านก็ปรับแล้วอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นตอนนี้เหมือนท่านก็จะรู้สึกว่า
การจะแบบทำอะไรก็แบบจ้องจับผิดเขาหมดเลยอย่างเงี้ย อืม
ล่าสุดปารีนาไกรคุบนะครับเขาก็บอกออกมาเลยฮะว่า
เอ่อเขาออกบอกว่าเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ด้วยกันโดยปรินาเนี่ย
ศึกเถอะมึง นั่นสั้นแล้วก็มีรูปของพระสมปองพระมหาสมปอง
อย่างที่บอกว่าพระมหาสมปองเขาก็บอกว่าเฮ้ยทั้งหมดทั้งมวลเขาไม่ได้ทำอะไรผิด
เหมือนกันว่าสิ่งหนึ่งเขาก็สอนแบบว่าถ้าสมมุติจะพูดถึงการเรียรายเงินช่วยน้ำท่วม
วินาทีนี้มันก็ต้องช่วยกันถูกต้องไหมฮะว่าแต่ก็บอกว่าไม่รู้ว่าสรุปแล้วคือ
ไม่แต่พระมหาสมปองท่านบอกว่าตอนเรื่องของการรับบริจาคท่านไม่รู้จริง
ว่าจะต้องเปิดเป็นรูปแบบของมูลนิธิเพราะท่านรู้ก็มีการแบบแก้ไขเรื่องอันนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
เพราะท่านลงไปช่วยเรื่องน้ำท่วม
แต่แสดงว่าถ้าดูจากที่ไลฟ์ตั้งแต่วันเสาร์ที่เรา

ก็เหมือนกันถ้าเกิดตามที่พี่เมย์อ่านเมื่อกี้ก็คือว่าผู้ที่มีอำนาจในการจะจับศึกหรือว่ามีการตัดสิน
คนก็จะโยงไปไงมีมีสองสำนักที่ส่วนใหญ่คนก็จะแบบรู้สึกว่าน่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่า
ทางด้านสำนักพุทธเองท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ท่านก็ออกมาพูดในประเด็นนี้ไป อีกสำนัก
คนที่จะศึกได้คือเจ้าอาวาสกับเจ้าคณะใช่ไหมฮะ
ซึ่งอยู่ที่วัดสร้อยทองก็คือวัดที่พระมหาสมปองอยู่

คนอื่นคงจะไม่ได้มีอำนาจในการศึก

แต่ก็ต้องสุดท้ายต้องยืนยันว่าถ้าเกิดมีความผิดวินัยส่งยังไงใช่ไหมคะ
ท่านบอกท่านบอกว่าไม่ต้องไล่ถ้าท่านหมดประโยชน์เมื่อไหร่ท่านก็จะไป

สมมุติวันนี้มานั่งโยมสินข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ห้ามรัก

แต่ถ้าวันนี้เด็กรุ่นใหม่เรารู้ว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย

มันอาจจะไม่ได้เหมือนเราตอนที่สมัยเราเรียนจริยธรรมแล้ว

ถ้าลองเอาหนังสือจริยธรรมหนังสืองานบ้าน
สมัยที่เราเรียนกันเนี่ยบอกอายุได้เลยใช่ไหมวิชาเหล่านั้น

แต่วันนี้เด็กจะเข้าวัดเข้าวัน

พระมีเมียพระหมูกระทะ
พระเออลงของพระนู่นพระนี่

อันนี้พูดจากใจบางทีเขาถูกป่ะ
แต่วันนี้พระสององค์นี้ไม่ใช่ไม่รู้ว่าถูกหรือผิด
แต่พระสององค์นี้เจตนาของพระสององค์เนี้ย

ในเมื่อเด็กรุ่นใหม่จะไปเข้าวัดฟังเทศฟังธรรม

พวกเราเองให้ตื่นเจ็ดโมงเช้าไปฟังเทศฟังธรรมไปไหมล่ะ

ปู่ย่าตายายเราเจ็ดโมงเช้าก็เรียกเราตื่นไม่ได้
แต่ณตอนนี้สี่ทุ่มเราก็ฟังทำได้ถูกไหมแม่?

เดินถือปินโตเข้าวัดมันยังมีอยู่เหรอ?
ต่างจังหวัดอาจจะยังมีแต่ในกรุงเทพพี่ว่ามันไม่ไม่เหลือแล้วล่ะถูกต้องป่ะแต่อันเนี้ย
ในเมื่อทุกคนจะต้องเสพสื่อออนไลน์หมดเลยเขาก็มีเจตนาที่จะสอนเขาแต่โอเค
กรอบของคนมันก็แล้วแต่ว่าเราตีกรอบไปว่า มันเยอะไปไหมมันน้อยไปไหม ใช่ไหมล่ะ แต่ถามว่า at the end ปุ๊บ เนาะ ค่ะ ใช่
เออเจตนาของเขา ถ้าสมมุติ อะเป็นทำรายการขายของก็ว่ากันไป
ในตอนแรกอะโฆษณาทุกอย่างแต่อย่างนี้สมมุติถ้าเกิดตัดสินจากในยุคปัจจุบันที่แบบ
ดูในค่าของความอะคนมีคนความนิยมเยอะติดตามเยอะเราก็มองว่าพศทั้งสองท่านคือคนติดตามเยอะ
เทศเนี่ยอาจจะมีกลุ่มคุณป้าคุณอาน้อยวัยรุ่นน้อยแหละที่จะไปนั่งฟังธรรม
นั่งทำวัดด้วยอย่างนี้ก็ยี่สิบสามสิบอะร้อยอย่างนี้
แต่นี่เป็นแสนนะแม่ถูกไหมพูดพูดครั้งหนึ่งก็ได้เป็นแสนอะ
แต่ก็ฟังแล้วแรกแรกอะแรกแรกฉันก็เอ๊ะเหรอมันถูกเหรอ
แต่ลองไปนั่งฟังบางทีมันก็เฮ้ยถ้าเปิดใจนะ
ถ้าเราลองเปิดใจนะอย่างน้อยบางทีฉันไปฟังช่วงที่เขาพูดถึงแบบว่า
ให้กำลังใจคนอะอืมให้กำลังใจคนต่อเออ
มันก็ได้กำลังใจขึ้นมานิดเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ
อย่างน้อยมันก็ยังมีประโยชน์เพราะว่าวันนี้เสพสื่อออนไลน์มันมีทั้งมีประโยชน์แล้วก็ไม่มีประโยชน์ถูกต้องปะล่ะ
ใช่ท่านก็พยายามแทรกแหละข้อมูลที่เป็นเรื่องของธรรมะจะมากจะน้อยก็แล้วแต่คลิปกันไป
ในโซเชียลในกลุ่มหนึ่งที่ที่แบบไม่เอาเลยก็มีอ่า
ที่แบบว่าเมื่อเมื่อสมัยก่อนจนถึงสมัยนี้ก็บางอย่างก็มันมีเปลี่ยนแปลงก็จริง
แต่บางอย่างก็ต้องคงอยู่อะไรแก่นของมันอะไรอย่างนี้แต่แก่นของมันก็คือทำให้ทำความดีละเว้นความชั่ว
แม่ทุกศาสนาสอนเหมือนกันอืม
ก็นานาจิตตังกันไปนะวันนี้ถ้าสมมุติเราพูดกันแบบจริงนะฮะ
แต่วันนี้สิ่งหนึ่งที่น่ากลัวเขาบอกว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ยน้อยลง
แต่เราเห็นมาตลอดว่ายอดยอดโควิดน่ะยอดโควิดที่ประกาศคือไม่ใช่ เอ ที เค

เขาไม่รวมก็คือยังไงก็ไม่รวมแต่โอเคล่ะ
อย่างที่บอกช่วงนี้วัคซีนมันอาจจะเวิร์ค
หรือบางคนก็บอกเฮ้ย
เวฟห้าอาจจะมาแบบเงียบหรือเปล่า

เพราะฉะนั้นวันที่สิบสี่เนี่ยจะต้องดูว่าเปิดได้ไหม
บอกว่าสิบสี่เนี่ยถ้าสมมุติจะเอาจริงเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่สิบสี่ก็จะดูว่าเฮ้ยเราจะเปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบหรือยังนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้เราเหลือหนึ่งหมื่นสามสิบห้าคนนะครับแล้วก็หายป่วยเนี่ยแต่หายป่วยเนี่ยเยอะกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่
เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตมันก็มีอยู่เพิ่มอีกหกสิบคน
วันนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยถึงสถานการณ์โควิดที่ภาคใต้ว่า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างที่บอกแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเราพูดว่าตอนนี้โควิดระบาดจริงๆคือภาคใต้
หลายจังหวัด คุณดู สองสามห้าเจ็ดแปดทั้งหมดอยู่ภาคใต้หมดเลย ใช่คุณแม่ ขึ้นมาเยอะโอ้คุณแม่มัน
ถูกต้องป่ะอย่างกรุงเทพเนี่ยตอนนี้ตึกใหญ่ทุกที่ต้องตรวจหมดก่อนขึ้นตึกถูกต้องไหม
อันนี้เราต้องพูดแบบตรงไปตรงมาเนี่ยแต่ยอดยะลาปัตตานีนครศรีธรรมราชนราธิวาสเนี่ย
สงขลาเนี่ยปรากฏสูง วันนี้ไปอยู่ที่ภาคใต้เกือบหมดเลยนะครับ
คุณอนุทินเขาบอกเลยครับว่าช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยจะเดินทางไปติดตามการฉีดวัคซีน
พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็จะถือโอกาสพูดคุยกับผู้นำชุมชนผู้นำศาสนา
เพื่อขอช่วยทำความเข้าใจกับประชาชนในการเข้ารับการฉีดวัคซีน
วันนี้คือจะต้องเกณฑ์คนออกมาฉีดวัคซีนแล้วล่ะ
เพื่ออะไรฮะเพื่อลดอัตราความรุนแรงของโรค
คือตายน้อยลงแหละเอาจริง ติดน่ะมันไม่การติดอยู่แล้วยืนยัน
เนื่องจากภาคใต้วันนี้ผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเฉลี่ยนะต่อวันเนี่ย
เพราะว่าเชื่อว่าบุคลากรสาธารณสุขพยายามควบคุมโรคอย่างเต็มที่
แต่ต้องไปดูว่าทำไมเมื่อเต็มทำเต็มที่แล้วทำไมถึงยังติดเชื้อเยอะ
แล้วก็จะแก้ไขสถานการณ์ยังไงซึ่งกรมควบคุมโรคเนี่ยก็จะ
ตอนนี้นะฮะเราอาจจะต้องส่งไฟเซอร์เนี่ยห้าแสนโดสไปที่ใต้ก่อน

ไหมคุณแม่ไฟเซอร์เนี่ย เขาก็มีอยู่แหละฮะเขาบอกว่าเนี่ยต้องเนี่ยเราก็ต้องจัดส่ง
แล้วก็ที่สำคัญเมื่อไปถึงปุ๊บเร่งฉีด

ก็ได้เตรียมระบบรองรับไว้แล้วส่วนการฉีดวัคซีนสูตรไข้
ซึ่งวันนี้มันมีข่าวเกี่ยวกับวัคซีนสูตรไข้จริง
บางคนเสียชีวิตจากวัคซีนสูตรไข้อะไรอย่างนี้นะครับ
เขาก็บอกว่าโอเคล่ะเราจะเปลี่ยน

อนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันดูแลอยู่
โดยจะนำมติของคณะอนุกรรมการมาปฏิบัติ
แล้วก็ยืนยันว่าวัคซีนที่นำมาฉีดให้กับประชาชนณวันนี้
เขาขอมั่นใจว่ามันมีความปลอดภัยทุกชนิดนะฮะ
ทุกชนิด ค่ะ และที่สำคัญเนี่ยมันผ่านการรับรอง
จากสำนักงานคณะกรรมการออยหรืออาหารและยามาแล้ว

แสดงว่าณตอนนี้ถ้าเกิดเอาห้าแสนโดสเนี่ยไปช่วยที่ใต้ใช่ไหม

จากตัวเลขที่เราเห็นในผู้ติดเชื้อรายวัน

มีหลายกรณีมากเลยค่ะที่เราเห็นก็จะมีกรณีไปงานศพ

กรณีก็เป็นกรณีที่คุณแบบว่าลักลอบเปิดมีการปาร์ตี้
ตอนนี้ในช่วงวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตั้งแต่เมื่อวานเราจะมีเห็นกรณีที่แบบว่าไปตามจับ
บุกทลายบางคนจับกลุ่มกันแบบว่าจัดปาร์ตี้มั่วสุม
บางทีเป็นร้อยคนตรวจออกมามีคนติดโควิดบ้าง
คือหลายสถานที่จริงดังนั้นตอนนี้เนี่ยเรื่องของการรวมตัวกัน
เขายังไม่ได้เปิดให้เราออกมารวมตัวอะไรกัน
จัดปาร์ตี้มั่วสุมยาดื่มเหล้าเมาสุราอะไรกัน
แบบลักษณะอย่างนั้นมันก็เป็นอีกกรณีที่ทำให้เราเห็นตัวเลข
หรือว่ายอดในบางจังหวัดที่แบบขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้
อย่างที่อุบลราชธานีเองก่อนหน้านี้ที่เราเห็น
ก็จะมีคลัสเตอร์ที่เป็นคลัสเตอร์งานศพ
ใหญ่มากค่ะที่งานแล้วก็เลยกลายเป็นว่าทั้งหมู่บ้านอะ
ต้องปิดเลยเพราะว่าคนไปที่งานงานศพงานนี้เยอะ
แล้วก็เลยต้องปิดอย่างนี้ปิดหมู่บ้าน
ที่เชียงใหม่ก็เมื่อที่ผ่านมาก็อยู่ดีก็สองร้อยกว่าคุณแม่
เดี๋ยวเราลุ้นไงอีกสามวันมันครบร้อยยี่สิบวันถ้าสมมุติร้อยยี่สิบวัน
วันเปิดประเทศก็อยากจะดูว่าเราจะ เราจะอยู่กับยังไง
แต่วันนี้เอาจริงตัวเองเพิ่งไปกาญจนบุรีมา
รถติดเมโรงแรมเริ่มเต็มแล้วนะ
แต่เขามาตรการความปลอดภัยค่อนข้างจะสูง

อย่างเราไปถ่ายปุ๊บเนี่ยโอ้โหจะต้องแจ้งจังหวัดจะต้องอะไรอย่างนี้เลยนะ
ถ้าอย่างแบบพวกเราถ่ายต้องแจ้งกศธช.
จำนวนคนเดินทางกี่คนมีการฉีดวัคซีนเรียบร้อยไหม

วันเสาร์ที่ผ่านมานี่กรุงเทพรถติดมากห้างคนเต็มมากเลย

ไม่ว่าจะเคยจะคลายล็อกเหรอ
ตรการจะเป็นยังไงบ้าง มาตรคงจะคลายล็อกแหละแต่ก็มาตรการจะเป็นยังไง
คือหลังจากนี้สามเดือนสุดท้ายเนี่ยมันจะต้องกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ

แต่ถ้าเกิดวัคซีนมาเพียงพอหมายว่าแบบมันก็
มันโอเคนะถ้าเปิดมาแล้วก็มีวัคซีนอะไรอย่างนี้
ซึ่งไม่จำเป็นเพราะตอนนี้อย่างนนพร้อมที่ผ่านมาเนี่ย
คนไปฉีดกันตอนนี้ก็คือเหมือนไม่ต้องลงทะเบียน

วัคซีนจริงตอนนี้ถ้าสมมุติจะพูดจริงถ้าในกรุงเทพ

แต่ต่างจังหวัดตอนนี้คลัสเตอร์อยู่ต่างจังหวัดเยอะอะ
เราถึงเห็นว่ากรุงเทพคนติดเยอะคนติดมีไหมมี
แต่สักพักนึงมันหายไปเองได้จริงนะ

การมันไม่หนักมันไม่เหมือนกับสามเดือนแรกที่เรานั่งอ่านกัน
เรานั่งมานั่งระแวงอุ้ยถ้าติดแล้วฉันจะต้องตายอะไรอย่างนี้

มันมีจริงแต่หมายความว่าจุดที่เขาขายมันก็มีแปดเก้าที่
มันไม่ได้ขายตามได้ง่ายคุณแม่

แต่ตอนนี้พอรอวัคซีนวัคซีนมีไม่ครบมีไม่พอ

ถามว่ามันอาจจะหลายคนว่าครั้งนี้มันอาจจะไม่หนักจริง
แต่คือเราไม่มีวัคซีนไงแม่

จริงเรากำลังพูดถึงเข็มสามเนี่ย

เนาะว่ากันไปฮะสู้ทุกคน

น้ำท่วมค่ะก็ตามที่เราติดตามกันมาจากสถานการณ์น้ำท่วมนะคะจาก
ก็ตามตั้งแต่วันที่สิบค่ะซึ่งตอนนี้ก็คือที่มาจะมาก็คือ
แจ้งเตือนเลยว่าสามจังหวัดนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ
เริ่มจากที่ตะวันออกเฉียงเหนือก่อนก็คือสกลนครอำเภอเมืองค่ะ
มาที่ตะวันออกนะคะก็มีที่จันทบุรีก็คืออำเภอเมือง
มะขามขลุงโป่งน้ำร้อนนะคะแล้วก็ตราดค่ะ
ซึ่งหลายจังหวัดที่พูดมาเนี่ยสามจังหวัดเนี่ย
คือเป็นผลกระทบหนักเลยเพราะว่าตอนนี้ต้องระวังน้ำท่วม
แล้วก็น้ำป่าไหลหลากเลยส่วนอีกยี่สิบสามจังหวัด
ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ก็เริ่มแต่สุโขทัยพิศนุโลก
นครสวรรค์อุทัยธานีชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคาม
กาลสินร้อยเอ็ดยะโสธรนครราชศรีมา
บุรีรำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานีลบบุรีสระบุรี
สุพรรณบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา
ปฐุมธานีและก็นครปฐมค่ะ ก็ทางปพค่ะ
ขอให้ประชาชนติดตามเฝ้าระวังโดยเฉพาะพื้นที่ชุมชนเมืองเนี่ย
ซึ่งตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่า วันนี้ปฐุมหรือนนทบุรีเนี่ย
แม่น้ำเอ่อขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ก็คือ
รวมถึงก็ในชุมชนก็พากันตักทรายแล้วก็

ตอนนี้ที่อย่างเมื่อวานเนี่ยแม่ที่ลำปางเนี่ยอยู่ดีแม่

วันนี้กรุงเทพตอนเช้าแดดเปรี้ยงมากใช่ค่ะแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โห

อยู่จังหวัดมหาสารคามตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างคะ

เพราะว่าตอนนี้มหาสารคามก็คือน้ำมาแบบเยอะมากเลยอะ
อย่างกาญจนบุรีที่แม่คุณแม่ไปมาฝนตกป่ะ

ไปถ้ำลิเจียที่เราเคยอ่านข่าวอะนะ

เดี๋ยวสองทุ่มครึ่งวันนี้
เดี๋ยวก่อนหลังจากข่าวพระราชสำนักทุกช่องเนี่ย

จะมีการแถลงสำคัญผ่านโทร
ทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย

เพราะฉะนั้นแน่นอนแล้วว่าอีกสามวันนี้นายกจะเปิดประเทศนะครับ
ซึ่งจะครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยที่นายกพูดไว้ตั้งแต่วันนั้นคือวันที่สิบห้าตุลาคม
แล้วก็การฉีดวัคซีนได้ตามเป้าหมาย
นายกเขาจะพูดว่าที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย
ตอนนี้เราฉีดวัคซีนได้ตามเป้าหมายแล้ว
รวมถึงอาจจะมีประกาศยกเลิกเคอร์ฟิลล์ในพื้นที่ต่างด้วยนะฮะ
ก็ติดตามกันสองทุ่มครึ่งวันนี้เราจะรู้แล้วล่ะว่า
หลังจากนี้ไปเราจะต้องรับมือกับโควิดยังไง

เขาก็ยืนยันนะคะว่า ทางยอดทุกวันนี้ยอดผู้ป่วยเนี่ย
คือทรงแล้วก็มีแนวโน้มที่กราฟลดลง แต่

นักวิชาการก็บอกว่ายังเยอะขึ้นอาจจะมากกว่านี้ด้วย
แพทย์ชนบทท่านก็ออกมาพูดอยู่ว่ามีโอกาสจะมากขึ้นกว่านี้อีก

เพราะว่าอย่างที่บอกว่าระลอกห้ากำลังจะมา
หลายคนก็ติดตามจากเพจแพทย์ชนบทมัน
เมย์อ่านมาว่ายังไงบ้างค่ะเดี๋ยวมีมีให้ดูเขาไหม
คือจริงอย่างนี้ที่มีบอกอยู่ว่า

บวกเพิ่ม หนึ่งหมื่นแปดร้อยสิบเจ็ด ราย
แต่ให้ดูดีเรามีวิธีการตรวจหาเชื้ออยู่สองวิธี

มีเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นห้าสิบห้าราย

เขาก็เลยรู้สึกบอกว่าเนี่ยถ้าผู้ป่วยหนัก
ยังแบบว่ารวมอยู่เห็นผู้ป่วยหนักด้วย สามพัน ราย

ซึ่งปกติป่วยสีแดงราว๑๐

ราวไม่ต่ำกว่าวันละ สามหมื่น คนนี่ไง น่ะ

กำลังขาขึ้นเลยอะทางแพทย์ชนบทบอกแบบนี้

แต่ที่แพทย์ชนบทเขาเตือนประชาชนคนไทยคือ
โควิดมันกำลังขาขึ้นนะ
พื้นที่สีแดงกำลังขยาย
การควบคุมโรคได้กลายเป็นของวิชาชีพสุขภาพ
กระทรวงสาธารณสุขโดยสมบูรณ์แล้วอีกครั้ง
ตอนนี้สิ่งที่เริ่มชัดเจนคือหลายฝ่าย

หาดไทยปกครองท้องถิ่นเริ่มถอยนะครับ
แล้วก็สาธารณสุขก็ล้า

ประชาชนก็ผ่อนคลายจนเกิดคลัสเตอร์ใหญ่

นี่ไงฝ่ายการเมืองก็คือเลิกให้ความสำคัญ
เข้ามาสู่โหมดของการเตรียมการเลือกตั้งสาธารณสุข
ก็ลำแต่ลอยไม่ได้นี่ไงหยุดไม่ได้
ประชาชนก็ผ่อนคลายจนเกิดคลัสเตอร์ใหม่อย่างที่บอกไป

สัปดาห์หน้ารอดูกันว่าจะเป็นยังไง

ฉีดวัคซีนค่อนข้างเยอะค่อนข้างจะเยอะแต่ต่างจังหวัดน่ะ ไม่รู้ ไม่รู้
เพราะกรุงเทพเราคุยกันถึงเข็มสามแล้วนะ

ถูกไหมแต่ต่างจังหวัดเนี่ยเราไม่รู้ว่าหัวเมืองใหญ่เป็นไง
เชียงใหม่แต่คนต่างจังหวัดเขาก็ดูแลตัวเองกันดีนะแม่จริง

บางทีมันอาจจะแบบเอาตรงบางทีก็อาจจะเป็นคนจากในกรุงเทพแล้ว
ที่เอาเชื้อไปให้คนต่างจังหวัด
เพราะเอาตนต่างจังหวัดเขาไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วอะ อืม
เขาคงไม่ได้แบบมีเอาตรงสตุ้งสตางค์เยอะที่จะไปท่องเที่ยว

เพราะว่าที่บ้านเขาก็ระมัดระวังกันมากจริงนะคะ
ก็ทุกคนตอนนี้ทุกคนก็ต้องแบบว่า
เอาจริงคือก็ตั้งใจที่สุดนะฮะ

มีกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยแม่ที่เขาสรุปมาให้ตอนนี้ นี่
ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครปฐุมธานีสมุทรสาครสมุทรปราการนนทบุรี

ครอบคลุมประชากรทั้งหมดเนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์
ก็มากกว่าครึ่งแล้วนะฮะค่ะอะโอเคเบรกกันสักครู่

เขาบอกว่าอยู่ดีผู้ชายหายป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย

คนเราไปตรวจเจอมะเร็งระยะสุดท้าย
แล้วไปตรวจอีกครั้งหนึ่งมันหายแล้วเนี่ยโอ้โห
มันคงจะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เนาะจริงแล้วเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นจริง
กับนายเอิญนายเอิญเนี่ยเป็นคนสมุทรสาคร
โดยอดีตเนี่ยต้องใช้คำว่าเขาเป็นผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายนะฮะ
มะเร็งระยะสุดท้ายเลย หลังจากนั้นปุ๊บนี่ภาพที่มันเกิดขึ้น
เชื่อว่าคุณเห็นในเฟซบุ๊คคุณเห็นในอินสตาแกรมมีคนเห็นมากมายเลย
ใส่ชุดหมีก็คือใส่ชุดเหมือนแมสคอตเนี่ยเป็นหมีเนี่ย
แล้วก็เดินเท้าขึ้นไปนะครับที่บนอุทยานแห่งชาติภูกระดึง
เนี่ยคนก็เลยถ่ายรูปเฮ้ยน่ารักจังเลยทำไมใส่ชุดหมีจะเดินขึ้นไปเที่ยวบนยอดภูเกือบทุกจุด
เน้นคำว่าเกือบทุกจุดนะฮะไม่ว่าจะเป็นถ้าสมมุติไปภูกระดึงต้องไปไหน
ผานกแอ่นถูกต้องไหมผาเหยียบเมฆปรากฏว่าการใส่ชุดหมีของเขาเนี่ย
ตรงกับช่วงวันหยุดพอดีคนก็เลยถ่ายรูปเขาไว้เยอะ ปรากฏ
หลังจากนั้นคนก็เลยทำเฮ้ยเพื่ออะไรที่จริงขึ้นภูจะต้องใส่อะไรที่มันสบายที่สุด

ฟิตร่างกายอย่างหนักมากเพราะต้องใส่ทั้งแมส
ต้องปีนไปกว่าจะเดินขึ้นไปถึงข้างบนอะไรอย่างนี้
แล้วก็โอ้โหพอมาเห็นภาพนี้ก็คือจะแอบตกใจมากเพราะ

ใส่ชุดหมีอย่างนี้มันน่าจะแบบว่า ทรมาน
เราได้คำตอบมานะครับคือเขาเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแหละ

ทำใจกลับไปอยู่บ้านอยู่กับใช้ชีวิตที่มีความสุขที่สุด
ถูกต้องไหมอันนี้คือที่หมอเขาจะบอกกับคนที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
แต่ปรากฏว่าอยู่ดีเนี่ยนายเอิญเนี่ยอยู่สมุทรสาครนะ
เขาไปอธิษฐานขอพรกับองค์พระพุทธเมตตา
จากนั้นอาการป่วยมะเร็งหายขาดค่ะ
ไปเช็คที่บอกว่าไม่เจอแล้ว ไม่เจอแล้วหายขาดค่ะ
จริงเหรอเนี่ย นางก็บอกนางงงตัวเขาเองก็ไม่ทราบสาเหตุเลยนะ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้ตนกลับมาที่นี่ทุกปี

ด้วยการแต่งชุดหมีเนี่ยเดินขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนที่
ได้เห็นเนื่องจากคนไทยเนี่ยเครียดกันเยอะแล้ว

อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มเขาว่าอย่างนั้น

รักษามาทุกวิธีนะตัวเขาเองเนี่ย
รักษามาทุกวิธีไม่ทราบว่า
หายวิธีการใดแต่หลังจากที่มากราบ

มะเร็งบางทีมันก็เนอะบทมันจะหายมันก็หายจริง

คือจะให้ไปกินเหมือนเดิมก็ไม่ได้แล้วอะ

แบบว่าไม่ได้เป็นแล้วก็มีภาระกำลัง
แล้วก็มีกำลังใจในการออกเดินทางแบบนี้ได้ก็ดีเลยค่ะ
หายเร็วเนอะขอให้ไม่เป็นอะไรอีกนะคะ
คือดังมากจริงไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งในเมืองไทยที่เกาหลีหรือว่าต่างประเทศ
แทบจะทั่วโลกกันเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะท่านตำรวจท่านออกมาบอกอย่างนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยถึงกรณีที่ออกมาเตือนนะคะ
บอกว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเฉพาะภาพยนตร์แต่เป็นนโยบายการสร้างการรับรู้
เพื่อให้ผู้ปกครองดูแลบุตรหลานโดยเฉพาะเรื่องของการเข้าถึงเนื้อหาสาระในสื่อสังคมออนไลน์
ที่เป็นไปอย่างรวดเร็วและก็ง่ายขึ้น
แม้ว่าภาพยนตร์จะถูกจัดเรตติ้งไว้แต่ก็มีการเข้าถึงได้
จึงต้องร่วมกันรณรงค์ให้ใช้ความระมัดระวังในการเสพสื่อออนไลน์ อืม
ซึ่งการออกมาเตือนเพื่อให้มีความเหมาะสมในการเข้าถึงเนื้อหาในช่วงอายุ
รวมถึงภาพยนตร์หรือซีรีส์เรื่องอื่นด้วย
ส่วนการเซ็นเซอร์มีหน่วยงานที่รับผิดชอบอยู่แล้ว
และต้องมีการพูดคุยในบางจุดให้เกิดความเหมาะสม

แต่พี่หนุ่มเขาก็ไปทางเพจอีเจี๊ยบเรียบด่วนเขาโพสต์ข้อความ
แค่คดีถุงดำคดีเดียวก็โหดกว่าสควิตเกมแล้วทั้งซี

ก็ในนี้ณตอนนี้ในโซเชียลก็เริ่มแบบ
อะก็มีการหลอกเล่นแบบมีการคล้ายกับว่า
เขาเรียกว่าแต่งตัวเหมือนตามอะ
คือแบบไม่รู้ก็ไม่รู้จะเรียนแบบหรือว่า

ที่ดูไบทำเป็นสนามสควิตเกมจริงแต่แค่ไม่มีค่ากัน

ซึ่งเขาบอกว่าไอ้เกมพวกนี้ถ้าสมมุติจริงแล้วเรานั่งดูหนังเรื่องนี้นะ
มันก็เหมือนเกมที่เราเล่นกันมาตั้งแต่เด็กแหละ

ใส่เสื้อมันก็ไม่เป็นอะไรนะ

คนดูก็เอาตรงก็อาจจะมีวิจารณญาณในการดู
เพราะมันมีแบบ มันก็มองให้เป็นหนังอะ
เรื่องอื่นที่เกิดขึ้นบางเรื่องมันรุนแรงกว่านี้
หมายถึงว่าในเรื่องของตำรวจเองหรืออะไรเองอย่างนี้

แบรนด์ใหญ่ระดับโลกอะ
อย่างลิซ่าคือความบูความภาคภูมิใจของคนไทยอย่างหนึ่ง
อย่างสควิดเกมก็คืออีกอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้
ซึ่งเราสังเกตดูจากแบรนด์ดังไม่ว่าจะเป็นบุการิหรือแบบยิบแซงอะไรอย่างนี้
คือใช้ไอดอลหรือดาราเกาหลีนักร้องเกาหลีทั้งนั้นแล้วคุณแม่
คือมันมันโอ้โหสร้างรายได้มหาศาล สนุกเรื่องมันน่าติดตามดู
แล้วรู้สึกว่ามันตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา
ฉันยอมนอนตีสี่ตีห้า พี่ไม่ได้นอนเลยถาม ดูจนจบเลยใช่ไหม
หนูก็จบแป๊บเดียวเลย แกะน้ำตาลนั่นน่ะ
ที่ฝรั่งเศสอะหูบูมมากเลยแม่ อืม ตอนเนี้ยเหรอ
มีคนเอาไปทำเป็นแบบในแบบต่อคิวกันยาว
ก็ถึงบอกว่ามีการจัดเกมขึ้นมาจริงจริงเลยอะอืม
วันนี้มีเมนูต้องห้ามใช่ไหมแองจี้ถูกค่ะคุณแม่เมนูอันตราย
หลายคนทุกวันนี้ก็ยังชื่นชอบก็คือยำแมงดงแมงดา
ไข่แมงดาไข่แมงดาคุณแม่คือตอนนี้คนก็บอกว่า
อย่างที่เรารู้เลยเนี่ยแมงดาที่กินได้คือแมงดาจาน
ค่ะแต่ตอนนี้ก็มีความเชื่อผิดหลายคนบอกว่า
แมงดาถ้วยเนี่ยก็ทานได้เหมือนกัน

ซึ่งถือเป็นแมงดาชนิดที่มีพิษก็คือมีสารที่แบบ
มีผลต่อความการควบคุมการหายใจหรือขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
ซึ่งตอนนี้ย้ำอีกรอบเขาบอกว่าแมงดาถ้วยกินไม่ได้นะครับ
เพราะมีพิษในตัวที่เป็นอันตรายถ้ากินเข้าไปเนี่ย
อันตรายถึงชีวิตแน่นอนปกติเนี่ยเขาบอกว่า
มันมักจะออกฤทธิ์ใน สิบถึงสี่สิบห้า นาทีหลังกินเนี่ย
ต่อให้เอาเส้นเมาหลายคนว่าเอาเส้นเมาออก
หรือหลายคนว่าพอเอาเส้นเมาออกเสร็จปั๊บเอาไปต้ม
ให้แบบเดือดร้อนเนี่ยมันก็จะสลายพิษ
ความเข้าใจผิดทุกวันนี้มันก็ยังมีพิษอยู่ซึ่งกินไม่ได้คุณแม่ โดยสารพิษทั้งสองชนิดคือ ก็คือสารเทโทรโดท็อกซินแล้วก็ซาซีท็อกซินเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า
อบเป็นเวลานานเนี่ยไม่สามารถทำลายสารพิษชนิดนี้ได้
มันมีผลต่อระบบประสาทคุณแม่ทำให้ชากล้ามเนื้ออ่อนแรง
สุดท้ายจะขาดใจตายเพราะกล้ามเนื้อที่คุมการหายใจเป็นอัมพาต
ดังนั้นแมงดาถ้วยห้ามทานนะลักษณะอย่าลืมดูตรงหางนะคะ
ถ้าหางกลมเนี่ยไม่ได้เลยนะอันนั้นคือแบบว่าห้ามรับประทานเด็ดขาด
ถ้าจานที่รับประทานได้คือต้องแมงดาจานซึ่งหางมันก็จะมีความแบบว่าเหลี่ยม
อันนั้นนะต้องสังเกตสังเกตที่หาง หางเหลี่ยมอะค่ะมีเหลี่ยมใช่มีสันน่ะ กลมกับหางน้ำเออ
มันทนต่อความร้อนสูงคือร้อนสูงไม่รู้ว่าอาจจะร้อยองศาเซลเซียสหรือ
เยอะกว่านั้นไม่รู้แต่ถามว่ามันทนต่อความร้อนได้ดีแล้วก็ไม่ควรจะเสี่ยง
อืมก็เลือกรับประทานดีกว่าเนอะ

ที่น่ากลัวจริงนะที่มีผลจริงเห็ด
ช่วงนี้เป็นช่วงเห็ดใช่ไหมค่ะมันจะมี
เห็ดเมาเห็ดพิษคุณต้องศึกษาดีนะเห็ดเมาเห็ดพิษช่วงนี้แถวกาญจนบุรีเนี่ยเห็ด
เห็ดมันจะขึ้นเยอะเห็ดคุณก็ต้องดูดีดีเห็ดบางตัวเนี่ยถึงแก่ชีวิตนะฮะ
เห็ดบางตัวนี่โอ้โหเข้าโรงพยาบาลได้เห็ดบางตัวเนี่ยมันเมาหลายวัน
ก็ต้องดูว่าเห็ดมันกินได้หมดหรือเปล่า
แมงกระพุนหน้านี้ก็มีแมงกระพุนขึ้นมาเยอะถูกต้องไหม
ก็ต้องดูอีกไหนแมงกระพุนอันไหนกินได้ไม่ได้
อันนี้แหละปลาปั๊กกระเป้าอีกอย่างใช่ไหม

ใช่ไหมปลาพักเป้าอันนั้นก็ต้องดูอีกว่าถ้าหันไม่เป็นก็ตายนะฮะมีพิษอยู่

เขาบอกว่าจะต้องให้ผู้ที่ชำนาญทำจริงรวมไปถึงนี่แหละแมงดา
แต่ตอนนี้พวกเราปลอดภัยเพราะช่วงนี้เรากินเจจ้ะคุณแม่

ลูกน้องฉันเจแตกหมดแล้วเหลือฉันคนเดียวที่เจยังไม่แตก
มีคนฝากอาหารมาให้วันนี้ แฟนๆรายการ ขอบพระคุณวันนี้ แฟนๆฝากรถเมย์มาให้อาหารเจเต็มเลย อาหารเจขนมเจ ใช่ส่งมาให้
เรายังอยู่เรายังอยู่นะแม่เนาะเราต้องทนนะคะ อีกสี่วันแม่หมดวันที่สิบสี่ยังอยู่อีกสี่วันใช่ไหม
แต่มันสบายตัวจริงเนาะ บางทีไม่ได้คิดอะฉันกินมังสะ
ดีคุณแม่ก็ เพราะบางทีคุณแม่ต้องเติมคอลลาเจนเข้าสู่ร่างกายเข้าใจ วันไหนไม่ได้ก็กินมังสวิรัติ เขามี
เดี๋ยวความตึงความหย่อนคอยจะมาเนอะ
เอาอย่างนี้มีอีกหนึ่งเรื่องครับรักไม่รุ่งแต่งานล้นป่าชัดสายเปย์
งานเข้ารัวเลยเตรียมรับบทพระเอกเอ็มวีแล้วเนอะ
ป่าชัดไง นี่จากกรณีที่นายธนสิทธิ์ซึ่งมีภาพเนี่ยแชร์ไปทั่วโซเชียลเลย
หรือเสียชัดสายเปย์อายุห้าสิบเก้าปีเนี่ยตกเป็นข่าวภายหลังกระโดดเกาะรถเก่งนะฮะ
ของอดีตแฟนสาวเนี่ยที่ตำบลคลองแม่ลายจังหวัดกำแพงเพชรจำได้ไหมฮะจำได้ไหม โอ้โห จำได้ไหม นี่ ขวางรถ ขวางรถไว้แม่ เราเอาภาพให้ดู อืม

จะมาอยู่ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อวานพี่ก็โอนเงินไปพันหนึ่ง

ทั้งที่ผมหมดไปหกเจ็ดแสนน่ะ มันเป็นอย่างนี้ได้อย่าง
ปีที่แล้วเขาบอกว่าให้ซื้อรถให้เป็นของมั่นอืม
แล้วก็ซื้อทองให้ผมก็ซื้อให้เดือนหกเราจะผูกแขนกัน
แล้วบ้านเขาอยู่ไหนครับบ้านเขาอยู่ไหน เขาอยู่บ่อน้ำพุร้อน
เมื่อวานผมก็ไปบ้านพ่อเขามาเขาไม่อยู่เขาหนีตะพึดอืม
หนีบเปิดอีกหน่อยนึง ไม่เป็นไรคุยแค่นี้พี่

เอากุญแจมาให้พี่ก่อน ไม่ไม่ไม่พี่พี่พี่พี่
เอาแค่นี้เอาแค่นี้เอาแค่คุย เปิดประตูออกมา
แล้วเธอจะไปคุยอย่างนั้นไหมไปเกาะอย่างนี้ได้ไง
คลิปเป็นคลิปออนใน TikTok ถ้าสมมุติใครดู TikTok ไม่ต้อง TikTok หรอก
เห็นเฟซบุ๊กเฟซบุ๊ค แชร์กันใหญ่เลย คนจะแชร์กัน
แล้วก็ ป่าชัดบางทีก็บอก ป่าชัดนะแม่
ของเราสองสามพันมือสั่นไหมเนาะ พี่ก็พูดชัดเจน
ผู้ชายมันบอกเออพี่จ๋ารักจังเลยอะไรอย่างนี้
เข้าใจเราระถวยเหมือนกันนะบางทีเราก็ระถวยเนี่ย
ล่าสุดป่าชัดสายเปย์ฮะเขาอัปเดตชีวิตของเขา
มีเดินสายโชว์ตัวแล้วรับงานแบบรัว
แล้วก็ถูกเชิญไปรีวิวสินค้ารวมทั้งยังขึ้นแท่นเป็นพระเอก
นี่คุณดูฮะมีพรีเซนเตอร์คอลลาเจนพรีเซนเตอร์ร้านแต่งรถ
โปรโมทร้านซื้อขายรถยุโรปมือสองเตรียมเป็นพระเอกเอ็มวี
พ่อห้าง ก็คือพ่อม่ายพ่อห้าง คุณดูนี่ไทยรัฐเก่งเก่งเนอะ
ทำแบบว่าตารางพรีเซนต์ได้เลยเขาบอกว่าช่วงเนี้ย
ชีวิตป่าชัดเปลี่ยนไปแล้ว ผู้หญิงเนี่ยโทรมาหาเยอะ
ผู้หญิงจะโทรมาหาเยอะทั้งแฟนคลับแล้วก็ลูกค้าที่บางรายเนี่ย
ก็โทรมาขอความช่วยเหลือ อ้างบอก โอ้ยตอนนี้ลำบากเหลือ เกิน นี่ โอ้ย ดู นี่ นี่นี่
คล้ายเหตุการณ์จริง อูแม่ นี่ นี่
แต่เมื่อคืนได้เห็นผลงานจริงตอนแรกพออ่านข่าวแล้วก็ตกใจ
ปรากฏดูในเฟซบุ๊คคุณแม่ ไลฟ์สดขายกระเป๋าโค้ชจริงมี

เอาแกไปเต้นนี่นี่นี่นี่นี่
ตอนนี้คือบอกเลยอยากได้อะไรบอกเสีย

ค่าตัวเนี่ยเริ่มต้น สี่พันถึงห้าพัน บาท

เห็นคลิปนี้เยอะมาก

ก็ขอให้ป่าชัดเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ

มาเจอกับ ป่าชัดค่ะ

เนื้อหอมไหมคะ โอ้โห เนื้อหอมมากเลย

ป๋าไม่ได้รับนะคะ เพราะว่า หลายสายมากเลยนะคะ
แต่ก็ว่าไปแล้วก็เอาตรงนะหนูก็เป็นเนาะน้องผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็ก
ก็เห็นใจฝ่ายผู้หญิงนะอืมน้องคนนั้นน่ะ
ที่ในรถอายุมาก
หนูบางทีหนูก็เก็ตในสิ่งที่เขาพูดว่า
แต่หนูก็ไม่รู้เขาเสียอะไรนะเนี่ยพี่เขาไม่สามารถชดเชยสิ่งที่หนูเสียไปได้หรอก
เราก็ไม่รู้เสียอะไรไง เขาบอกว่ามันทดแทนชดเชยไม่ได้หรอกกับเขา
ที่แบบแต่เขาก็สวยเขาก็คืนรถให้นะก็สงสารผู้หญิงกัน

ใช่ไงคือผู้หญิงก็น่าสงสารก็ไม่ได้ว่าจะใครผิดใครถูก
เพราะเราก็ไม่รู้ เราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง
ต่อไป แต่เรื่องหน้าคุณไม่ต้องรู้แน่นอน

ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนไม่รู้เลยอย่างหลัง อ่าอืม ถูก ไหมอูไม่ อ่านเรื่องแซ่บไม่ต้องอ่าน ไม่อ่านเลยอุ๊ย เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟัง กันค่ะ ต้องถามจี้แล้ว ใครวะ แม่ เมื่อกี้ระหว่างนั่งดูดูทวิตเตอร์ค่ะมีคุณผู้ชมส่งมาถามว่าคอคุณแม่ ไปโดนอะไรมา ฝัง เข็มเออขอคุณแม่เป็นอะไร

หนูลุ้นกับคุณแม่บอกว่ามีรอยอะไรอย่างนี้

มันก็ไม่แหบอะไรอย่างเงี้ยออกไปมันก็มันไม่หายหรอกแต่แบบว่ามันไม่

ได้โพสต์ข้อความระบุว่าพระนางช่องดัง
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน

ใช่คุณแม่ ต้องมีมูหรือเปล่า ปกติ
จริง มีข่าวซุบซิบว่าพระนางนะพระเอกนางเอกไม่เคยได้ยินคำว่าพระนางมานานแล้วเนาะ กำลังปลูกต้นรับแบบไม่ให้นักข่าวรู้ตัวสายข่าวแอดมิน
หนีงานไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างญี่ปุ่นใจกลางเมือง
ก็ตาดีเห็นนางเอกขายาวเดินสวยแบบพรีเซนเตอร์สินค้า
แต่ในมือถือโทรศัพท์กำลังพูดคุยกับใครสักคนนึง
ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรก็คิดว่าเธอน่าจะมาเดินซื้อของเข้าบ้าน
แต่นอกจากที่จะเจอนางเอกขายาวแล้วเจอพระเอกไม่ใหญ่
เดินอยู่อีกชั้นคุยโทรศัพท์เหมือนกันท่าทีเหมือนจะต่างคนต่างเดิน
แต่ที่จริงแล้วปลายทางคือคุยกันเองก่อนที่สุดท้ายพระเอกจะขึ้นรถ
เมนต์ของ อ๋อฉันรู้แล้วพระเอกไม่ใหญ่ เออพระเอกไม่ใหญ่ อะถูกไหมคุณแม่ อะไรพระเอกไม่ใหญ่ แล้วก็ตอนนี้ก็มี ก็ต้องเล็ก แล้วบอกว่าเนี่ยแม่บอกว่าขายาด้วย ก็ต้องอะไม่ใหญ่ก็ต้อง เล็ก อะไรเล็ก
แสดงว่านางเอกคนนี้ต้องมีความเป็นแบบนางแบบ
ก็แหมดีคือระดับพระเอกนางเอกหล่อสวยทะลุหน้ากากอนามัยแบบนี้คงมัน
ก็จำได้ประเด็นคือไม่คิดว่าสองพันยี่สิบเอ็ดจะมี feel เออจริง ปีสองปีนี้ยังมี feel กันแบบอย่างนี้อีกเหรอ จริง
เห็นนางเอกขายาวก็ค่อนข้างตรงถ้าคบก็บอกไปเลยว่าครบ
เหมือนข่าวก่อนหน้านี้ที่โพสต์แบบสุดแซ่บอะ

ใช่คุณแม่ซึ่งเอาเอาตรงนะ
ถามว่ามันเป็นไป ได้ไหม มันเป็นไปได้แต่เราเอาตรงพี่เมย์เรา อ่านข่าวเขาก่อนด้วย
ถามว่าคบกันหรือเปล่าดูใจค่ะคุยกันได้มันก็ไม่แปลก

มีการแบบเดินเปิดตัวกัน ไม่ใช่แต่บางทีเขาก็อาจจะแบบมีเหตุผลอะไรของเขาหรือเปล่า
ที่ยังไม่ได้อยากพูดอะไรนะตอนนี้อะไรอย่างนี้
แต่หนูคิดว่านะถ้าเกิดใช้วิธีการแบบนี้
ไปด้วยกันดีกว่าแล้วก็ถ้าเกิดเจอสื่อหรืออะไรค่อยตอบอีกแบบนึง
คือยังไงอ๋อน้องฝากติดรถไปด้วยเหรอคะพอดีวนไปทางเดียวกัน

มันพูดแล้วแม้แต่ภาพที่เขาในเครื่องรีโมทลง
ตายแล้วมีคนส่งเดี๋ยวคุณผู้ชมขอบคุณมากส่งมาบอกรถเมย์ในขณะที่
เอ๊ะเหมือนเห็นข่าววันนี้แว๊บแต่ไม่รู้เพิ่งรู้เนี่ยอ๋อ
แต่หนูแต่หนูสองคนนี้ที่เล่นละครที่เดินสวนไปสวนมาโทรศัพท์เนี่ย

โถเอง โอ้รู้อยู่แก่จะทำเป็น

ไม่หรอกคือจริงเขาคงมีเหตุผลของเขาแหละที่ยังไม่ออกมาพูด
บางอย่างอะไรมันยังไม่แน่นอนเราก็ต้องรอให้มันชัวร์

ปิดแน่แต่เขาก็ไม่ได้เปิด
แต่ถามว่าผู้หญิงคนนี้คือเขาเป็นแบบคนชัดเจนนะ

หรือเขายังไม่พร้อมหรือเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเก่า
แต่วันนี้เปิดตัวไปแล้วมันไม่ใช่ไงพี่เมย์หนูป้า
แต่ว่าบรรดาแฟนก็จะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่
ขอให้น้องเจอคนที่ใช่แล้วมีความสุขคนไหนก็ได้

แองจี้เธอเป็นโปรดิวเซอร์รายการนั้นอยู่นะ
ที่มีคำถามนี้พี่เห็นนะพี่เห็นจากรายการนะ

แต่เขาใบ้ง่ายมากเลยอะจริง
พระเอกไม่ใหญ่ก็คืออะไรก็ไปดูเอาเอง

มันเป็นข่าวเยอะแยะเลยตอนเนี้ย
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ

ก็ตอบกันต่างนานาแม่เนี่ยในนี้
ถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่เราก็ไม่รู้ใครถูกใครผิดไง

คนที่รู้ลึกรู้จริงในวงการต้องยอมรับแม่มดดำ

บอกว่าแม่มดดำหลังแม่มดดำชอบพูดน้อย

พรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ